คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะมีเหตุยิงกันตายนะคะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมถนนจรรย์สนิทวงค่ะผู้ตายเนี่ยจริงแล้วเขาเป็นวิศวกร
แต่เขาก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหารายได้เสริมอะนะคะก็คือจริงแล้วเป็นบ้านแหละ
ต่อเติมออกมาด้านหน้าครับคนร้ายมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมาค่ะ
จอดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวคนซ้อนท้ายเดินลงมาไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงใส่เลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอาทิตย์โฉมเนธอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
หงายจมกองเลือดอยู่นะคะใส่เสื้อเชิดแขนสั้นสีดำแดง
กางเกงขายาวสีดำมีแผลถูกยิงตามร่างกายเจ็ดแผลด้วยกันค่ะ
นนจรรย์สนิทวงเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพนะคะ
แม่ยายของผู้ตายเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ
นางจรรย์อุ่นบันเทิงอายุห้าสิบเก้าบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นวิศวกรค่ะ

ก็ทำงานเกี่ยวกับการสร้างบ้านต่อเติมอาคารนะคะ
มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นอาชีพเสริม

ตัวผู้ตายเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ในบ้าน
กำลังเล่นกับลูกชายที่คลอดได้แค่สิบวันคุณผู้ชม
พ่อตาแม่ยายภรรยาก็อยู่อยู่กันหมดทั้งครอบครัว
มีผู้ชายรูปร่างไม่ค่อยสูงมากนะคะ
ตัวเล็กสูงสักประมาณ๑หกสิบเซนติเมตร
ขี่รถจักรยานยนต์กันมามาจอดหน้าร้านคนซ้อนค่ะ
เดินลงมาไม่พูดจาชักปืนใส่แล้วยิงเลยนะคะ

ช่วงเกิดเหตุมันเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟัง ก็นั่ง

เขาก็ไปทำอะไรในครัวเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นโทรศัพท์

เปิดแรงๆหน่อยเปิดแรงๆหน่อย ก่อเหตุลักษณะยังไง

ไม่รู้ตอนไหนไม่เห็นแต่พ่อเห็นมันมาซ้อนรถออกไป

เขาจ่อคนตายคนเดียวไม่ได้จ่อคนอื่น

ไม่มีเขาไปทำงานทุกวันเช้าไปเย็นก็กลับมา

โอ้โหมาถึงยิงเลยต่อหน้าทุกคนในครอบครัว
ลูกชายของผู้ตายเพิ่งอายุสิบวันนะคะ
หลังเกิดเหตุครอบครัวตกใจมาก
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คือแม่ของผู้ตายเนี่ยเป็นลมล้มทั้งยืนเลยนะ
หมดสติไปเลยก็ต้องประคองตัวเอาไว้แบบนี้

ภรรยาค่ะก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกัน
เพราะว่าเสียใจมากแล้วก็ต้องประคองสติอะค่ะ
เพราะลูกชายอายุแค่สิบวันคือยังต้องให้นมลูกไปด้วย
สามีถูกยิงตายต่อหน้าต่อตาค่ะ
ล่าสุดวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ
ร้านบะหมี่จับกลางร้านนี้ค่ะ

ก็ไปคุยกับร้านค้าใกล้
ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลอะไรเขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับแหล่งข่าวรายหนึ่งที่เขาเห็นเหตุการณ์พอดี
เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะประมาณเกือบสองทุ่ม
เป็นผู้ชายสูงประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตร
ขี่รถจักรยานยนต์เป็นรถจักรยานยนต์แบบผู้หญิง
ขี่มาหนึ่งคันนะคะคือมากับสองคนคนขี่กับคนซ้อน
ไม่เห็นทะเบียนรถมาจอดอยู่หน้าปากซอยก่อน
คือปากซอยกับร้านบะหมี่ที่เกิดเหตุนะคะห่างกันแค่ยี่สิบเมตร
คนซ้อนลงมาจากรถแล้วตรงไปที่ร้านบะหมี่แล้วยิงใส่เลยนะคะ
ตอนนั้นในร้านมีอยู่ประมาณห้าคนคือภรรยาของผู้ตาย
พ่อตาแม่ยายแม่ยายอุ้มลูกของผู้ตายอายุสิบวันเอาไว้
ตัวผู้ตายเองเขานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือคือหันหลังออกนอกร้านนะคะ
คนร้ายมาถึงยิงใส่แล้วก็โอ้โหรีบวิ่งออกมา
ขี่รถจักรยานยนต์เขาก็หนีกันไปใช้เวลาก่อเหตุเนี่ยสองนาทีเองคุณผู้ชม

ลักษณะท่าทางที่เขามานี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรแต่งตัวเก็บปกปิดอยู่แล้ว

เป็นมอเตอร์ไซค์

พอลงจากรถปุ๊บแล้วก็เข้าไปยิงเลย
รับศพของนายอาทิตย์ออกจากโรงพยาบาลสิริราชนะฮะ
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่านายอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคนดีมาก
แล้วตอนที่ก่อนจะหมดลมหายใจหลังถูกยิงเนี่ย
สายตาเนี่ยยังมองมาที่ภรรยากับลูกด้วยความเป็นห่วงเลยนะครับ
คุณแม่ของนายอาทิตย์โผล่เข้ากอดศพลูกชายเลยนะครับ
ภรรยาก็ร้องไห้อยู่ข้างแบบแทบขาดใจฮะ
พ่อของนายอาทิตย์ บอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าลูกชายมีบาดแผล
กระสุนเนี่ยเข้าใบหน้าหนึ่งนัดข้อมือหนึ่งนัดที่หน้าอกอีกสี่นัดรวมหกนัดนะฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นคุณพ่อบอกว่าโหดร้ายมาก
เสียใจมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยอยากรู้เหลือเกินว่ามาทำเพราะอะไร
เขาก็ยังไม่ฟันทงว่าสาเหตุเกิดจากที่ทำงาน

หรือว่าเรื่องตีกันสาเหตุที่
ต้องรอให้ตำรวจเขาสรุปดีกว่า
นายอาทิตย์ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าพระนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีเพื่อนที่เคยศึกษาสถาบันเดียวกันด้วยก็มาวันนี้

แต่ว่าก็ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเรื่องคู่อริต่างสถาบันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่นะฮะ
เขาเพิ่งเรียนจบมาได้สามสี่ปีมาทำงานนะครับ
พ่อตาก็บอกว่าลูกเขยนี่เป็นคนดีมากนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้สงสารหลานที่สุด
คลอดไม่ถึงสิบวันก็สูญเสียพ่อแล้ว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าคนร้ายต้องถือว่าเตรียมตัวมาอย่างดี
มาจอดจักรยานยนต์ห่างจากร้านบะหมี่ที่เกิดเหตุไม่กี่เมตร
แล้วบุกไปยิงทันทีแล้วก็รีบหนีทันทีเหมือนกัน
คนร้ายคงมาดูลาดเหลาหลายครั้งนะครับ
มีพยานที่บอกว่าเห็นคนร้ายมาจอดจักรยานยนต์อยู่ที่
ปากซอยจรรย์สี่ก่อนนะครับ
ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยสักสามสิบเมตร
จอดรออยู่เป็นชั่วโมงด้วยนะ
ปมประเด็นการก่อเหตุเบื้องต้นตำรวจสอนอท่าพระบอกว่า
ให้น้ำหนักไปทางความขัดแย้งเกี่ยวกับสถาบันการศึกษา
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นสิทธิ์เก่าของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง
เป็นช่างกลนะฮะ นะ ค่ะ
เรียนจบมาทำงานสามสี่ปีได้เป็นวิศวกร
แต่ก็ยังชอบใส่เสื้อช็อปของสถาบันอยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องขยายผลก่อนนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับทุกผู้ชมครับผู้ตายเนี่ยเขายังบอกกับแม่ว่ามีคนตามเฝ้าหน้าบ้านอยู่สองครั้งที่บอกกับแม่
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่อย่างไร